พูดถึงเรื่องของความเต็มที่มีอีกอย่างหนึ่งอยากให้คุณผู้ชมดู
มันเต็มที่จริงมันแบบโอ้โหยิ่งใหญ่จริง
จะเรียกได้ว่าใหญ่ที่สุดในประเทศหรือในโลกก็ว่าได้
อะไรล่ะคุณผู้ชมที่ที่ฉันพูดถึงไปดูเลยจ้า
นี่แหละค่ะนี่แหละค่ะคุณผู้ชมเต็มที่เลยนะจ๊ะ
เพราะว่าคนเข้าไปได้เต็มตัวไปยืนอยู่หลายคนเลยเข้าไปข้างในนี้
สิ่งนี้ชาวบ้านชาวอีสานบ้านเฮาอย่างบ้านดิฉันนี้จะเรียกว่าไซ

เหมือนเป็นอุโมงไม่ไผ่อะไรสักอย่างหนึ่ง
ใช่คุณผู้ชมขอยืนยันการันตียืนนั่งนอนนั่ง
ยืนพูดนอนพูดอยู่ตรงนี้เลยว่ามันคือไซจริงจริงไซเหรอ
แต่มันคือไซยักษ์ขนาดใหญ่นั่นเอง
นี่คุณดูสิคะชาวบ้านเขาไปได้ตั้งหลายคน
แล้วก็ยังสูงเกินความสูงของผู้ชายสูงด้วย
นั่นดิ เนี่ยค่ะทรายยักษ์อันนี้นะต้องใช้ความสามารถ
ใช้แรงงานของชาวบ้านกว่า หกถึงเจ็ด คนเลย

วิธีการเขาจะเอาไม้ไผ่กว่าร้อยลำเลยนะคะ
น้ำหนักไม้ไผ่รวมกว่าหนึ่งตันพันกิโล
เอามาผ่าเอามาตอกเป็นเส้นนะคะ

เตรียมวัตถุดิบก่อนพอได้แล้วก็เอามาประกอบ
เอามาสารกันเหมือนสารไซเลยอะค่ะ
เอาเชือกมัดมัดมัดทำทุกอย่างไป
ใช่คือมันก็ไม่ง่ายเนอะเพราะว่ามันเป็นงานชิ้นใหญ่อะค่ะ
ต้องค่อยประกอบทำออกมาแล้วนะคะ
ก็ต้องแยกออกมาเป็นสี่ส่วนด้วยกัน
ส่วนแรกคือส่วนหัวแล้วก็ส่วนกลาง
ส่วนกลางนี่จะมีสองส่วนแล้วก็ปิดท้ายด้วยส่วนท้าย

พอแยกส่วนงานกันทำปุ๊บเอามาประกอบกันทั้งหมด
จะมีความยาวถึงยี่สิบสี่เมตร
กว้างนี่นะดูกว้างนะ สองจุดห้า เมตรเลยอะ ไม่ธรรมดาจริงๆนะคะ
นี่ยังไม่เสร็จเหรอยังค่ะมีเวลาทำจนถึงวันที่ยี่สิบแปดกุมภาพันธ์
เพราะอะไรเพราะที่วัดหนองชุมแสงซึ่งเป็นวัดในหมู่บ้านเนี่ย
เขาจะมีพิธีพุทธาพิเศษเบิกเนธพระปรางประธานพรขนาดความสูงเก้าเมตร
พี่สมเกียจเลยคิดว่าเดี๋ยวจะนำไซยักษ์ไปตั้งเอาไว้
เอาไปทำไมล่ะไม่ใช่แค่ให้ถ่ายรูปสวยไม่ใช่ให้เป็นที่สนใจเท่านั้น
แต่ยังจะให้คนที่มาร่วมงานเนี่ยร่วมทำบุญ ทำบุญในการนำปัจจัยเนี่ยใส่ลงไปในไซยักษ์ด้วย
เป็นความเชื่อที่มีมาแต่โบร่ำโบราณนะคุณผู้ชมก็คือไซเนี่ยเขาเอาไว้ดักปลาใช่ไหม
เป็นอุปกรณ์หาปลาแต่ในความเชื่อเรื่องของการทำมาค้าขายเนี่ยจะสังเกตเห็นนะ
ถูกต้องเขาก็เหมือนกับดักเงินดักทองอะไรแบบนี้นะคุณผู้ชม
เขาก็เลยคิดว่านี่แหละจะเอาไซยักษ์ไปไว้ที่วัดให้คนได้มาทำบุญถวายปัจจัย
ก็เหมือนเป็นการเสริมบุญเสริมสิริมงคลให้กับทุกคนไปด้วยทีเดียว

นะคิดดีทำดีแบบนี้ก็น่าชื่นชมมาก
แล้วพี่สมเกียจบอกว่าทำเสร็จแล้วก็ไม่ใช่ว่าจะทิ้งนะ
หลังจากนี้จะนำไซยักษ์มาเก็บไว้ที่นี่
พิพิธภัณฑ์หนังกลางแปลง ถูกต้อง
อยู่ที่อำเภอปักทงชัยนี่แหละอยู่บ้านน้องชุมแสงนะคะ
ถ้าคุณผู้ชมเคยจำได้นะ
เราเคยนำเสนอเรื่องราวของพิพิธภัณฑ์หนังกลางแปลงนี้ไป

สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด จำได้ไหมเกือบสองปีมาแล้ว

คือตอนนั้นน่ะนะเราเนี่ยทำการจำลองภาคหนังสด

ยอดชาย เรื่องอะไรคะว่าไงครับ
ได้เลยจ้ะน้องทองฟาว ทองฟาว ทองอะไรนะ มีปัญหาอะไรกับกอไก่วอแหวน
เนี่ยก็คือเขาจะเอาสายักษ์ไปเก็บไว้ที่นี่
เพราะฉะนั้นใครก็ตามที่

คุณก็มาที่พิพิธภัณฑ์หนังกลางแปลงนี้ได้นะคะก็จะได้ชมทั้งเรื่องราวเกี่ยวกับภาพยนตร์ ครับ
แล้วก็ได้เห็นไซยักษ์ใหญ่ด้วยเป็นความร่วมมือของชาวบ้าน
แล้วก็จะได้เห็นที่มาที่ไปการสร้างการทำเป็นวิถีชีวิตวิถีความเชื่อด้วยนะจ
เป็นเหมือนพิพิธภัณฑ์รวบรวมของเก่าด้วยแหละ
พิธภัณฑ์เขาจะมีบอกเล่าเรื่องราวรวมถึงโปสเตอร์หน้าหนัง
ต่างว่าเยอะแยะมากมายนะคะไปที่วัดกันได้นะจ๊ะ